ส่วนเรื่องราวของทีมชาติไทยเราพูดถึงมุ้ยไปแล้วนะครับ
ทีมไทยมีโปรแกรมในการอุ่นเครื่องนะครับเจอกับทีมชาติจีน
แล้วก็กวินธรรมสัจจนันท์ก็ยืนยันนะครับว่าจะกลับมาลงเล่นกับทีมไทยนะครับ
เรื่องนี้ครับทีมไทยอันดับหนึ่งร้อยยี่สิบสองของโลกนะครับ
ที่จะมีคิวอุ่นเครื่องกับทีมชาติจีนเนี่ยสมาคมประกาศชัดเจนไปแล้วนะครับ
ว่าจะมีขึ้นในวันที่สองมิถุนายนนี้จีนในอันดับเจ็ดสิบสามของโลกนะครับ
แข่งขันที่ราชมังคลากีฬาสถาน หนึ่งในผู้เล่นที่ไปค้าแข้งต่างแดนนะครับ
อย่างกวินธรรมสัจจานันท์ผู้รักษาประตูกัปตันทีม
ก็พร้อมที่จะกลับมาช่วยทีมชาติในช่วงเก็บตัวระหว่างวันที่ยี่สิบเก้า
พฤษภาคมถึงหกมิถุนายนเนื่องจากว่าตองซึ่งเล่นอยู่กับโอเอชลูเวิร์นครับ
สโมสรในเบลเยี่ยมจะเสร็จศึกจูปิแลโปรลีก
ในรอบเพลย์ออฟลุ้นโคต้ายูโรปาลีกของกลุ่มเอในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม
แล้วก็จะมีคิวเดินทางกลับมาพักผ่อนกับครอบครัวที่ไทยราวหนึ่งเดือนเต็ม
ในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมเป็นต้นไป สถานการณ์นะครับของลูเวิร์นหลังจากผ่านไป ห้า นัดครับ
อันดับสามของกลุ่มเอจาก หก ทีมมี เจ็ด คะแนนนะครับเท่ากับทางมุสโครงครับ
แต่ประตูได้เสียเนี่ยดีกว่าซึ่งตองที่ได้ลงเฝ้าเสาเป็นมือหนึ่งในช่วงหลังก็บอกว่ายังไม่สามารถวางใจได้ว่าจะเป็นตัวจริงได้ตลอดครับ
คือผมก็ยังไม่ได้คิดว่าว่าผมจะได้เล่นตลอดหรือว่ายังไง เพราะว่า เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย คือสิ่งที่ผมสิ่งที่ผม อยากจะมีสมาธิอยากจะโฟกัสกับมันก็คือ ก็คือการฝึกซ้อมในแต่ละวันมากกว่า เพราะว่า คือ คืออยากทำผลงานให้ดีในสนามซ้อมก่อน แล้วก็ส่วนจะได้ลงหรือไม่ได้ลงนั้นนะก็อยากจะ ก็คงจะเป็นหน้าที่ของโค้ชที่จะตัดสินใจแต่ว่าถ้าได้ลงเนี่ยก็ ก็อยากจะทำเต็มที่
ส่วนเย็นวันนี้ครับทีมบอลหญิงครับในชุดประวัติศาสตร์ที่ไปเล่นบอลโลกรอบสุดท้ายได้เป็นสมัยที่สอง
ก็จะมีการจัดงานมอบเงินรางวัลอัดฉีด รวม สามสิบห้า ล้านบาทนะครับ
ในช่วงเย็นหกโมงเย็นนะครับที่อาคารเมืองไทยประกันภัยถนนรัชดาภิเษก
ซึ่งการลุยบอลโลกสองสมัยติดก็จะต้องมีการเตรียมความพร้อมอย่างต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็เป็นการเลี้ยงฉลองความสำเร็จด้วยที่คว้าอันดับสี่ชิงแชมป์เอเชียมา
มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำครับผู้จัดการทีม
รวมถึงทางโค้ชหนึ่งหนึ่งฤทัยศาสตทองเวียวหน้าผู้ฝึกศร
และนักฟุตบอลอีกหลายคนก็เปิดเผยว่า
ตัวครับเดินสายแก้บนด้วย

ขอให้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย
ก่อนจะเดินทางไปแข่งขันชิงแชมป์เอเชียที่ต่อแดนนะครับ
ซึ่งทั้งหมดได้บนเอาไว้

ขอไม่กล่าวนะว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะต้อง มีอาทิตย์หนึ่งสำหรับการแก้บนเลย
ก่อนเก็บตัวนะอาจารย์หนึ่งต้องขอนะนี่แบบทำไปเยอะมากนะอ่า

เผื่ออันนี้ส่งจะส่งให้บอลโลกยาว
ก็ยังดื่มดำกับความสำเร็จของทีมบอลหญิงอย่างต่อเนื่องนะครับเรา

แล้วก็อัดฉีดเงินรางวัลให้กับนักกีฬา